ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดจะเจอรักระหว่างเดินทางไกล
ไปทำงานและพักผ่อนที่มีรักอยู่แล้ว
คู่รักจะก่อปัญหาให้หนักใจต้องเสียสละและอดทน
ยอมงอยอมง้อกันบ้างก็ดี สุขภาพจะมีอาการผิดปกติที่มดลูก
กระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะจะรุนแรงขึ้น
ข้อเท้าบาดเจ็บระวังอุบัติเหตุในการขับขี่
จะมีเลือดตกยางออก การเงินอยู่ในระยะวางใจไม่ได้
หมุนเข้าหมุนออกตลอดเวลาทำบัญชีรายจ่ายครัวเรือน
เพื่อวางแผนใช้เงินบ้างก็ดีมีรายจ่ายซื้ออุปกรณ์ของใช้
หรือเพื่อการลงทุน การงานผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออย่างดี
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือน
ธุรกิจจะมีคนขอร่วมทุนมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้ลูกค้าใหม่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ